มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกตั้งฉายาว่าป้ามหาภัยสามเสนซอยสี่ เอาของที่เป็นลักษณะของแข็งคือไม่ ทราบว่าเป็นเหล็กหรือว่าเป็นไม้เป็นแท่งอืม เออครับ

ไปตีศีรษะคนขับรถตุ๊กซึ่งมาจอดรถอยู่ที่หน้าบ้านตัวเอง
ยังไม่ยอมจบยังโวยวายอยู่เลยนะคะ

คุณป้าครับป้าน่ากลัวมาก
สมแล้วกับฉายาป้ามหาภัยสามเซนซอยสี่
คือเหตุการณ์เนี่ยเป็นคลิปทั้งหมดที่เกิดตั้งแต่ช่วงที่ทะเลาะกัน

รวจมาภาพก็ยังเป็นลักษณะเดิมคือคุณป้ายืนถือของแข็ง
ลักษณะเป็นแท่งยาวแล้วก็ตีคนไป

ไม่กลัวไม่กลัวอันนี้เป็นชื่อคลิปนะคะ
คลิปคุณป้าหัวร้อนนะคะถูกแชร์กันอย่างกว้างขวางนะคะ
เป็นการแชร์จากเพื่อนบ้านคนหนึ่งเอามาโพสต์ไว้
เป็นการพูดถึงพฤติกรรมหญิงสูงวัยคนหนึ่งที่เอาเหล็กเนี่ย
คือในเหตุการณ์ก็คือการที่เอาเหล็กนะคะ
ไปตีคนขับรถตุ๊กซึ่งเขาจอดรถอยู่ริมถนน

หลังจากนั้นคุณป้าหนีเข้าไปในร้านถ่ายรูป

หนีเข้าบ้านตัวเองและยังทำท่าล้อเลียนตำรวจด้วยนะ

เอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ซอยสามเศษสี่ตรงข้ามเขตพระนครเจ้าของคลิป
อาศัยอยู่แถวนั้นคือเป็นเพื่อนบ้านคุณป้า
เล่าว่าคุณป้าในคลิปเป็นอดีตแพทย์หญิง

แต่ระยะหลังน่าจะมีอาการป่วย

อยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียวกับสุนัขอีกหนึ่งตัว
วันหนึ่งอันนี้คือคำพูดของเพื่อนบ้านนะวัน

ชอบถือไม้หรือว่าเหล็กเดินออกมาจากบ้านแล้ว
ไล่ตีคนอื่นเป็นแบบนี้มานานแล้ว
คนนั้นคนแถวนั้นรู้กันหมด

ที่เอามาโพสต์ไม่ได้เป็นการประจาน
แต่อยากจะให้ญาติญาติหรือคนสนิท

มันอาจจะเกิดเหตุบานปลายขึ้นได้
ทีมข่าวสอบถามไปยังตำรวจ

คุณโสภาเกริกไกรกุล
เป็นอดีตแพทย์ด้านระบบประสาท

ป้ายอมรับว่าตีหัวคนขับรถตุ๊กจริง

ถือมีดสปาต้ามาหาด้วย

ฝั่งคนขับรถตุ๊กชี้แจงแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าคนที่ถูกตีศีรษะแตกเนี่ยนะคะ

แต่มีรถคันอื่นมาจอดส่งของ
หน้าที่พักอาศัยของป้าอยู่ก่อนแล้ว

แล้วก็ทำร้ายร่างกายชาวบ้านระแวกนั้น

แต่กลับเป็นคนที่ถูกป้าทำร้าย

ที่ได้รับบาดเจ็บไม่ได้แจ้งความด้วยนะ

แต่อยากร้องเรียกร้องให้ญาติพาป้าไปหาหมอหน่อย
กลัวจะกำเริบมากไปกว่านี้นะคะ